คุณผู้ชม มันมีข่าวลือนะคะว่า

แต่ทำไมหลายอย่างหลักฐานมันชัดเจนมาก
เลยไปสืบเสาะนะคะ ตามเอาคุณดาวพอไทยนะคะ ซึ่งเป็นพี่สะใภ้นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นแฟนกับคุณนบนะคะณรงค์เดชเป็นพี่ชายของคุณกรณ์ คือถ้าถามน้องๆไม่ได้เราก็ต้องเข้าทางพี่แล้ว ใช่เพราะเขามี confirm มาเลยนะคะ ว่าปลายปีเขาจะแต่งงานกัน
พูดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แหล่งข่าวบอกนะคะ
คุณลิต้ากับคุณกรนรงเดชจะเท็จจริงยังไงนะคะ
เราไปสืบสอบมาจากคุณดาวพอไทยกันเลยค่ะ
ไม่ทราบเลยต้องแอบต้องไปถามแอบไปถามแล้วก็แอบติดตามเหมือนกันนะคะ
ตอนที่เขาไปเที่ยวนี่พี่ดาวทราบไหมคะ?

ก็เห็นว่าไปด้วยกันบ่อยแล้วมีโอกาสไปแบบไหว้พระอะไรอย่างนี้ก็ไปด้วยกัน
น้องก็น่ารักก็เป็นคู่ที่น่ารักก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกัน
ก็ได้เจอค่ะมีโอกาสได้เจอ ก็ก็บ้างบ้างบ้างเออเดี๋ยวเขาไม่ให้พูด ก็ก็ไปก็น่ารักดีค่ะก็คือโตแล้วทั้งคู่
พี่ดาวว่าก็ก็เราก็ลุ้นอยากให้เจอกันยังแซวเลยว่าเออเอาเหอะได้แล้วได้
เวลาแล้ว คอนเฟิร์มเลยค่ะนะคะว่า น่าจะแต่งนะคะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะค่ะลิต้า
ลิต้าได้แต่งกับพี่กร แต่เดี๋ยวฉันไม่ได้คาใจลิต้ากับคุณกรณ์นะคะฉันค